โอ้โหมือนี่เกาะหนึบเลยนะไต่กำแพงเนี่ย
ดูผู้ชายคนนี้หน่อยจะมาทวงอะไรสักอย่างไม่รู้
เกาะหน้ารถอะเกาะหน้ารถไอ้คนขับรถนะพยายามขับขับเบรกถอย
ถอยขยับหน้าไปไม่กระเด็นออกไปสักทีเลยฮะ
มาเลยมาเลย
ถอยอีบมีจงท้ายจอได้ก่อน
จะเอาจะเอาให้ไวเวลาจ่ายไม่จ่ายให้ไววะ
ได้ยิน
เมื่อสักครู่ไหมคุณผู้ชมฮะพอจะ เดาได้ไหมเป็นเรื่องอะไร เปียร์ แชร์ครับ คือคนที่มา ค่ะ เดาได้เปียร์แชร์แน่ เลย

หนึบด้วยเขาจะมาทวงค่าแชร์แล้วเขาก็ด่าคนขับบอกไอ้
ตอนเปียเปียไปแล้วตอนจะเอานี่แหมอยากได้ไวเชียว
ตอนจะจ่ายทำไมไม่จ่ายให้ไวบ้างล่ะจะได้ไม่มีปัญหา
แล้วก็มีผู้ชายและผู้หญิงสองคนยืนอยู่ข้างรถครับ
ห้ามคนขับด้วยบอกอย่าเลยอย่าไปทำเขาเลย
เดี๋ยวเป็นคดีความขึ้นมามันจะ บานปลายเอา ค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นผลครับคนขับก็ยังคงเร่งเครื่อง
หลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าแตะเบรกหลายครั้งเลย
หวังให้คนที่เกาะรถเนี่ยหล่นลงไปสักที
ตาชัยคนที่เกาะรถก็จับเสาอากาศบนหลังคาแน่นเลย
ไม่ยอมหลุดไปไหนไม่รู้จับไอ้ที่ปัดน้ำฝนไปด้วยหรือเปล่า
ก็ช่วยเจรจาณจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าเรื่องจบอย่างไรนะคุณผู้ชมฮะล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังว่าคนที่กระโดดเกาะรถกับคนที่ขับรถสีขาวเนี่ย
อ้าวเป็นสามีภรรยากัน
คนนี้มีอาชีพเป็นผู้รับเหมามีปัญหากันเรื่องเงินทำนองว่าผู้ชาย
ไปเซ็นสัญญาได้เงินมาหนึ่งแสนบาท
แต่ถูกฝั่งหญิงเนี่ยเอาเงินไปใช้ส่วนตัวจ่ายค่าแชร์
ก็ต้องมาทวงทวงกับฝ่ายหญิงแล้วเกิดการโต้เถียงกัน
ลั่นลานจอดรถเลยเสียงดังเชียว
ก่อนที่ฝ่ายชายจะกระโดดไปเกาะหน้ารถ

เกาะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะ จนถึงบ่ายสองกว่า ค่ะ

เรายังว่านานแล้วเลย เออเราว่ายังนานแล้วนะ
ค่ะ นี่เกาะหนึบอยู่สามชั่วโมงครับ
จากนั้นก็มีการไปเคลียร์กันอีกมุมหนึ่ง
แล้วเสียง ก็ เงียบ ไปครับ ฟังคน เห็นเหตุการณ์ หน่อยฮะไปรับ เงิน เจ หนุ่มมา มามา ได้ไง
ก้อนหนึ่งค่ะประมาณหนึ่งแสน
แต่ว่าไอ้ที่เขาขึ้นไปอยู่บนรถอะ

ค่ะ แสน อืม

หมื่นกว่าบาท